คุณผู้ชมฮะเรามาเตือนกันเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเธอแชร์ประสบการณ์
เธอไม่กินน้ำเปล่ามาแปดปี

นี่คนที่ผมรู้จักคนหนึ่งนะไม่ค่อยจะกินน้ำเปล่าแหละ

แทนน้ำเปล่าเลยนะฮะ
แล้วเธอก็แชร์บอกว่าอุทาหรณ์นะ
ไม่ดื่มน้ำจนสมองบวมวิทย์อมภาษณ์
เธอต้องทำกายภาพบำบัดตลอดชีวิต

คุณคิดดูผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังฮะ

คุณปามอายุแค่ยี่สิบแปดปี
เธอเป็นเจ้าของกิจการหลายแห่งนะ
ต้องการให้เรื่องของเธอเป็นอุทาหรณ์
เพื่อให้รู้ถึงโทษของการที่คุณไม่ดื่มน้ำเปล่า
โทษของการไม่ดื่มน้ำเปล่าคุณปามเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าตลอดหลายปีเธอไม่เคยดื่มน้ำเปล่าเลยคุณ
อยู่ได้ยังไงเนอะคน ไม่ดื่มน้ำเปล่าเนี่ยไม่ได้เลยนะฮะ ค่ะ
หลายปีที่ว่าคือ แปด ปีครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะ
ปี ไม่ว่าจะหิวจะเหนื่อยจะกระหายหรือหลังทานข้าวทานยาอะไรก็ตาม
เธอดื่มน้ำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่น้ำเปล่าสีใสเธอไม่เอาเลยนะ
น้ำใสไม่เอาเลยด่าเอ้ยดื่มอันนี้แทนคุณนมเปรี้ยวบ้างล่ะ
ดื่มชาดื่มโกโก้ดื่มน้ำอัดลมน้ำผลไม้ก็พอว่า
เครื่องดื่มชูกำลังเธอก็ดื่มแต่ทั้งหมดทั้งมวลเธอไม่แตะน้ำเปล่าเลยแม้แต่นิดเดียว
เพราะคิดว่ายังไงมันก็คือของเหลวเหมือนกัน
มันก็คือน้ำ ขึ้นชื่อว่าน้ำเหมือนกันแต่ไม่ใช่น้ำเปล่านะฮะ
เมื่อปีที่แล้วเธอมีอาการปวดหัวปวดแบบโอ้โหจี๊ดแบบไมเกรนเลย
ตอนแรกกินยานะกินตอนแรกก็หายนะฮะเป็นอยู่สองเดือนคุณ
กระทั่งเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมปีที่แล้วนะ เธอเข้าห้องน้ำ
เหมือนคนมาปิดไฟห้อง ปิดแล้วก็เปิดไฟทำไมรู้ไหมฮะคือ
มันมืดมันสว่างอันนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับสายตา
มันไม่ได้มีคนมาปิดไฟจริงคุณมันวูบ
พอลุกขึ้นยืนเธอรู้สึกว่าตัวเอียงเอียงซ้ายเลยนะ
ทีนี้เธอรีบตั้งสติออกจากห้องน้ำตะโกนเรียกสามีให้มาช่วย
แล้วหลังจากนั้นล้มทั้งยืนครับคุณผู้ชมฮะล้มไปไม่พอ
ชาครึ่งซีกซ้ายนะอาเจียนออกมาแล้วรู้สึกบังคับใบหน้าไม่ได้
ปากเบี้ยวแล้วสามีพาไปส่งโรงพยาบาลในสามสิบนาทีนะครับ
ทำให้สมองบวมมากแล้วนะฮะ
คืออาจจะต้องโดนผ่าตัดสมองด้วยนะครับ
โชคดีที่สมองหยุดบวมได้นะครับ
จากนั้นเธอเริ่มเดินไม่ได้คุณร่างกายซีกซ้ายไม่ทำงาน
ตาตกปากเบี้ยวพูดไม่ชัดอาบน้ำเองยังไม่ได้เลย

กินยาฝังเข็มกายภาพหมดเงินไปหลายแสนบาท
ไปกว่า๑ปีจนมาถึงทุกวันนี้
ตอนนี้กลับมาเดินได้ร่างกายคืนกลับมา แปดสิบ
นี่คุณนี่ก็ความรักนะครับ

น่ารักนะคะ ที่พาเธอเดินกายภาพบำบัด
จนเธอสามารถที่จะลุกกลับขึ้นมาเดินได้อีกครั้ง

มันอาจจะเป็นเบื้องบนที่กำหนดชีวิตมาแบบนี้

เธอกำหนดชีวิตไว้เองตั้งแต่ตะก่อนที่ไม่กินน้ำเปล่า
เลยเป็นผลมาถึงทุกวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้เธอดีขึ้นมากแล้ว
ได้กำลังใจจากคนรอบข้าง
แล้วก็เธอสรุปให้ฟังบอกที่ป่วยครั้งนี้
เพราะว่าร่างกายไม่ได้รับน้ำเปล่าคุณ
ทำให้เลือดข้นเลือดหนืดมาก
เลือดไหลเวียนช้าจนจับตัวเป็นก้อน
และแน่นอนมันก็ไปกระทบถึงสมองของเธอนะฮะ
บอกโชคดีที่ยังไม่กระทบถึงเส้นเลือดสมองด้านความจำ

ฉะนั้นคงไม่มีโอกาสได้ออกมาถ่ายทอดเรื่องนี้

คุณผู้ชมเรื่องนี้แบบหลายคนบอก

เวลากินข้าวพาไปกินข้าวกับที่บ้านกัน

สั่งน้ำอัดลมสั่งอะไร เออ

รู้เหมือนกันว่ามันมีคนแบบนี้ด้วย

ถึงเตือนกันว่าต้องดื่มอย่างน้อยวันละแปดแก้ว